คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะหลังจากที่เจอพิษโควิดสิบเก้าไปบอกเลยว่าพิธีกรสายฮาอย่างพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาเนี่ย
งานหดเงินหายไปกับเขาเหมือนกันนะคะเพราะว่างานโชว์ตัวงานทัวร์คอนเสิร์ตแคนเซิลหมดเลย
ยาวไปจนถึงปีหน้าแต่เธอก็ยังยิ้มสู้ค่ะส่วนลูกน้องในทีมก็แยกย้ายกันไปทำงานอย่างอื่นกันไปก่อนนะคะ
ถึงแม้ว่ารายได้จะไม่เยอะเท่าเดิมแต่ก็เป็นวิธีหาเลี้ยงตัวเองกันไปก่อนจ้า
โชว์ตอนนี้คือพักก่อนเลยค่ะคือยังไม่มีเลยแต่ว่ารอรอสถานการณ์ปกตินะคะ
คือคุณลูกค้าเนี่ยก็โทรมาเยอะโทรมาจองกันอยู่เนืองแล้วก็ไหลออกไปตามนโยบายของรัฐกันอยู่เนืองๆอยู่นะตอนนี้ค่ะ
น้องในทีมตอนนี้ก็ประคับประคองกันอยู่ค่ะว่าทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนก็ผันตัวไปเป็น
บางคนก็ออกกำลังกายบางคนก็ทำแซนวิชขายน้องในทีมเป๊กเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งคือบ้านเขาอยู่กรุงเทพ
แล้วอย่างหนึ่งฐานะทางบ้านเนี่ยก็ไม่ลำบากกันมากนี่คือความโชคดีของน้อง
แต่ถามว่าเงินรายรับเนี่ยมีไหมรายรับแน่นอนเราลดลงแต่ว่าเราก็หาหนทางอื่นเพื่อจะอยู่รอดกัน
อืมยุคนี้ก็ต้องปรับตัวกันไป ตามสถานการณ์นะคะสำหรับงานพิธีกรร้องได้ให้ล้านทางไทยรัฐทีวีตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่หกแล้วใช่ ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่เป๊กกี้นะคะที่ได้ช่วยเหลือคนยากจนตลอด
รวมไปถึงช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ร้องได้ให้ล้านก็จัดทำเทปพิเศษหยิบยื่นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตอีกหลายต่อหลายเคสเลยค่ะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่หกนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับคุณคุณนะคะ
แฟนที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเป็นรายการคุณภาพจริงเลยนะคะ
ช่วยเหลือสังคมนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากซึ่งตอนนี้ เยอะมากเลย
เพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้คนต้องหยุดงานบางคนตกงานไปเลย
สิ่งหนึ่งที่เขานึกถึงได้นั่นก็คือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ว่าเป็นที่พึ่งพิงของเขาฟังแล้วเราก็ซึ้งใจค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะเย็นนี้เปิดหน้าจอรอดูได้เลยรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ ใช่ค่ะ